แก๊งโจไม่กลัวบาปเล่นสวาสตร์ภายในวัด

ดื่มเหล้า สูบบุหรี่พอได้ที่ก็ขนองอา อา
คนนองก็จุดระเบิดปิงปองแล้วก็เบิ้ลมอเตอร์ไซค์มัน

มีเพศสัมพันธ์กันในห้องน้ำของวัดครับ
พระท่านต้องคอยไปเก็บ เก็บถุงยางที่ใช้แล้ว
ถูกต้องนะครับเห็นใจพระยังไปดูครับ

มาแก้ปัญหาไอ้กลุ่มวัยรุ่นที่ทำอย่างที่เบิร์ตบอกหน่อย
โอ้โหตอนที่นักข่าวไปสำรวจคุณผู้ชมดูดูนี่ดูดูดู
ไปเจอครับกลุ่มเป็นกลุ่มวัยรุ่นชายสองหญิงหนึ่งอยู่ในวัด

คือคาดว่าโรงเรียนจะอยู่ใกล้วัด
จากการสอบถามก็พบว่าหนีเรียนมาจริงนั่นแหละครับ
แล้วก็ยังพบโอ้โหทิ้งขยะไว้เกลือนเลยเฮ้ยนี่มันเด็กน้อยนี่

เหมือนแบบใส่ชุดพละชุดกีฬาสีโรงเรียนอะไรอย่างนี้เลย
พระพิสารอนัน โทครับโอ้โหนั่น ไง
พระ ลูกวัดเล่าว่านี่ไง พี่เบิร์ตที่เบลอๆไว้นั่นใช่ไหม
อ่าอ่าโอ้ยที่ผ่านมาครับมีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาขีดเขียนกุฏิ
อันนี้เบานะขีดเขียนป้ายอันนี้ก็เบา
อีกทั้งตามห้องน้ำและจุดรับตาของวัดก็จะเป็นที่มั่วสุมของกลุ่มวัยรุ่น
โดยมีการเอาเหล้าเข้ามาดื่มเบียร์เข้ามาดื่มบุหรี่เข้ามาสูบ
พอคึกขนองหน่อยก็จุดระเบิดปิงปอง
ไม่เกรงใจพระเลยนี่ระเบิดปิงปองครับคุณผู้ชม
อกจากนี้ครับถึงขั้นทุบกุญแจ
ทุบกุญแจกุฏิเข้าไปนั่งดื่มกินกันในกุฏิเลย
นี่ครับพระท่านมีหลักฐานทุกอย่าง

ก็เข้าไปมั่วสุมกันในนี้แล้วที่รับไม่ได้เลย
ถึงแล้วท่อนนี้คุณผู้ชมถึงแล้ว
แอบมามีเพศสัมพันธ์กันในห้องน้ำของวัด
พระท่านก็ต้องมาทำความสะอาดดิ
มาเก็บกวาดไอ้ถุงยางอนามัยใช้แล้วนะ
โอ้ย พฤติกรรมแบบนี้มีมานานแล้ว

แต่ก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ฟังพระหน่อยครับ

หลายครั้งหลายคราแล้วบอกบอกก็เฉยไม่ฟัง

บอกแจ้งไปทางโรงเรียนทางตำรวจเขาก็ไม่มีการดำเนินการอะไรเลย

ก็อยากให้มีแบบมาตรการแบบเด็ดขาดไปเลย

อยากให้มีแบบถ้าตำรวจเข้ามาได้ทุกวันก็ยิ่งดี
คนที่ต้องมาแก้ไขคือโรงเรียน
โรงเรียนที่อยู่ข้างวัดเนี่ยวัดป่าเลไลมีโรงเรียนไหม
น่าจะมีแหละเพราะบอกหนีเรียนมาต้องอยู่ใกล้นี่แหละ

แล้วอีกอย่างคือตำรวจเข้ามาหน่อย

แล้วพอเสียงดังเสียงอะไรแบบนี้ท่านไม่ได้พักผ่อนไง
นะครับเอารีบกันมาแก้หน่อยครับวัดป่าเลไลครับ